พรุ่งนี้มานะไอ้ตูดบอกว่าได้ได้หลังจากนั้นค่ะก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าผมจะมาเอาโทรศัพท์ได้ไหม
แต่พี่ต้องนับตังค์ให้ผมนะ พร้อมกับหยิบกระปุกออมสินในนั้นเนี่ยมีแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบอัดแน่นเอียดเลย
ก็แค่ออกมาจากกองเอามากองบนตู้นะคะสภาพแบงค์ที่เก็บมานานนั้นยับยู่ยี่เลยค่ะแถมเปียกชื้นขึ้นราขึ้นทั้งกระปุกเลยล่ะ
เราก็ช่วยกันนับเงินของไอ้ตูดจนพอกับค่าของ แล้วก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยใส่ถุงซิปอันใหม่คืนกลับไปให้เขา
พร้อมกับบอกให้เก็บดีๆอย่าให้หายให้เปียกอีกนะส่วนเราเนี่ยก็เอาแบงค์มาล้างน้ำสะอาดเพราะว่าเปื้อนทั้งราทั้งดิน
แต่ก็เต็มใจรับนะไม่เคยคิดรังเกียจใดออกจะภูมิใจในตัวไอ้ตูนด้วยซ้ำไป
ล่าสุดนายสำรานค่ะกลั่นฟักสามสิบสองปีหรือว่าตูดเนี่ยนะคะเขาเปิดเผยบอกว่าตนเนี่ยเก็บเงินมานานกว่าสามปี
อยากจะได้โทรศัพท์แพงเอาไว้ฟังเพลงเพราะว่าชีวิตเขารักเสียงเพลงรักการเต้นรู้สึก
ดีใจอย่างมากที่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา ตนเนี่ยเคยถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายมาหลายครั้งเขาบอกนะ
เคยถูกขโมยเงินด้วยแต่โชคดีที่ทางตำรวจเนี่ยสามารถจับได้ต่อไปตั้งใจว่าจะเก็บเงินอีก
เอาไว้ซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งให้คุณยายที่อยู่ด้วยกัน ก็ขยันเนาะดูสิ
เก็บของเก่าขายเก็บกระดาษเก็บรำขวดน้ำอะไรอย่างเนี้ยพี่เป็นราคามันมีจำนวนเงินหมด
เนี่ย คิดถึงตอนที่พี่หนุ่มซื้อโทรศัพท์ให้พี่มดแล้วพี่โนตพี่มดไม่สนใจเนาะ ดูสิ
ขยันเนอะคนเราเนอะ
เขามีความสุขเขาบอกว่าที่เขาเก็บเงินเพราะเขาชอบเสียงเพลง นางก็บอกว่าอีกเดี๋ยวเงินเงินนางยังเหลือนะนาง ใช่
ก็จะซื้อให้ เก็บเงินอีกเขาบอกใช่จะซื้ออีกเครื่องหนึ่งขยันไม่อด
นะคุณผู้ชมนะสู้อืม โอเค พอสรัน ทวีความแซ่บ ผมเห็นคุณพูดอยู่ ยังไม่จบเหรอเนี่ย

พระเอกปอปาติดโควิดไม่ใช่พี่ป้องนะ

พระเอกใครล่ะแม่พระเอกมีคนเดียว

นี่ก็บอกป้องใช่ป้องใช่ไหมเออนี่เห็นไหม
ผมดูอยู่ ผมผมกักตัว กักตัวเฉพาะตอนเย็น ทำไมไม่มาจัดรายการว่าถ้ามานั่งดูทีวี นี่ บอกไปไหนช่วงนี้ ดัดจริตดัดจริต ไม่หรอกมันปวดตัว
อย่างคือแบบมันรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว